พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของคนขับรถบรรทุกหอมแดงหน่อย
ขับไปส่งของค่ะแต่ว่ารถเสียหลักในช่วงทางโค้ง
และเป็นทางโค้งลงเหวด้วยรถแห่โค้งไปเลย
หอมแดงเนี่ยกระจายเต็มพื้นส่วนรถไปติดคา
อยู่บริเวณเหวค่ะเพราะว่ามันมีต้นไม้ไง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามช่วยเหลือคนขับรถออกมา
เพราะว่าอาการที่ติดอยู่ข้างในมันสาหัสมากนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือก็จะมีกู้ภัยอบตบ่อสลี
กู้ชีพบ่อหลวงรถพยาบาลโรงพยาบาลฮอด
เนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกดอกหอมแหกโค้งบนดอยแม่แจ่ม
ชาวบ้านเรียกจุดที่เกิดอุบัติเหตุว่าโค้งหัวแห้ง
จุดนี้คือถนนสายฮอดแม่แจ่มเนี่ยนะคะ
รถคันนี้ค่ะจากสภาพที่เห็นไปอัดติดกับต้นไม้
และจุดนี้มันเป็นเหวด้วยนะลึกตั้งยี่สิบเมตร
ด้านหน้ารถพังเลยค่ะคนขับติดอยู่ข้างในคาพวงมาลัยเลย
ครวนคลางด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าเหล็กโครงท้ายรถเนี่ย
มันเสียบเขาที่หลังเจ้าหน้าที่ไปถึงต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
ตัดซากรถก่อนนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาล
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้บาดเจ็บขับรถบรรทุกดอกหอมแดง
จากพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจะไปส่งที่ตลาดไทย
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งลงเขาพอดี
รถเสียหลักค่ะเทกระจาดเลยหอมแดงกระจายเต็มพื้นเลย
จากนั้นรถไปไหนล่ะคะพุ่งตกเหวค่ะ
ทำให้คนขับถูกอัดก๊อปปี้ติดคาพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะขอให้ปลอดภัยด้วยนะคะ